ใครที่มีความรู้สึกตายด้าน
ลองฟังเรื่องที่กระทบกับเด็กหน่อย
แล้วท่านจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งว่า

เอาข้อความนี้มาจากเพจของหมอคนหนึ่ง
แล้วคุณต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ก็เอามาแชร์ต่อ
หนูคลอดออกมาก็ต้องมาเจอมลพิษแบบนี้
ปอดหนูเริ่มทำงานวันแรกก็ต้องมาสูดดมมลพิษ
นี่เป็นเพจที่คุณสกุลตลาเทียนไพโรจน์ เอามาแชร์ต่อ
เอามาแชร์ในวันที่ มีข่าวพาดหัวว่า
เชียงรายวิกฤตฝุ่นทะลุ ห้าร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
วันที่เชียงใหม่ เป็นแชมป์โลก สามวันติด
เอามาแชร์ ว่าก่อนหน้านี้หมอเขาก็ออกมาเตือน
เอาตัวเลขคนป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
เอามาแชร์ให้ฟังว่า คนที่ต้องสูด ฝุ่นพิษ ที่รุนแรงแบบนี้
เจอปัญหาอะไร ฟังแล้วก็ตกใจ
แต่ว่าเอาเถอะ นั่นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
ยังพอสู้ได้ใครสู้ไม่ไหว ก็ล้มหมอนนอนเสือ
รอให้ฝนตก รอให้ลมพัดมาไล่ฝุ่นพิษ
รมชาติมาทำร้ายเราก็รอให้ธรรมชาติมาช่วยเรา
เพราะที่พึ่งอื่นมองไม่เห็น

ลองฟังปัญหาที่เด็กแรกเกิดเจอ

เขาทำผิดอะไรมาเหรอ
จึงมาต้องถูกธรรมชาติลงโทษตั้งแต่วันแรกที่คลอด
โพสต์คุณหมอเขาบอกอย่างนี้
เด็กแรกเกิดต้องมาพบมลพิษแบบนี้
ปอดน้องๆก็เพิ่งเริ่มทำงานวันแรก
ขนาดใช้เครื่องฟอกหลายตัว
และยังมีเด็กๆในหอผู้ป่วยในอีก
อย่างที่รู้ว่าเราใส่แมสให้เด็ก

แถมเรายังได้แค่บรรเทาด้วยเครื่องฟอกอากาศ

หมอก็ไม่รู้จะปกป้องดูแลเด็กเล็กยังไง

แล้วก็ติดแฮสแท็กฝนรีบมาช่วยเราด้วยนะ
ต่อมาก็มีอีกช่วงหนึ่งที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่อง ฟอกอากาศ
เครื่องฟอกอากาศตัวน้อยเอาไม่อยู่
เด็กทารกเพิ่งลืมตาดูโลก

ก็ต้องสูดมลพิษตั้งแต่เกิด

ทั้งหมอเด็ก หมอสูหมอฟัน
ก็ช่วยกันหาเครื่องมาฟอกช่วยเด็กได้เท่านี้

เกิดมาท่ามกลางหมอกฟันมนพิษ

เผาแบบไม่เกรงใจคน
ส่วนรัฐบาลนั้นเกรงใจนายทุน
ฝนตกมาเร็วๆนะ
แล้วก็มีบอกว่าจะได้มีอากาศหายใจ
สุดท้ายคุณต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์

อยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเรา
ออกมาบอกว่าเริ่มแก้ปัญหา

ควรจะชี้แจงให้ประชาชนในพื้นที่เขาได้ทราบ
แล้วเขาจะได้เตรียมรับมือ
เรามีการเจรจาร่วมกัน
แก้ปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านแล้วยังล่ะคะ
ฝุ่นสามร้อยกว่าเนี่ยผู้ใหญ่ยังอยู่กันไม่ได้

เป็นกำลังใจให้พี่น้องภาคเหนือ
และให้กำลังใจกับทุกฝ่ายได้แก้ปัญหาได้โดยเร็ว
นี่ ทีนี้ ประเด็นก็คือปัญหานี้เราเข้าใจครับว่ามันแก้ยาก
มันแก้ให้ทันทีไม่ได้หรอก แต่คำถามย้อนกลับไปก็คือว่า
ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีกายก็เกิดปัญหา
แล้วก็จ้าละวันกันว่าจะแก้เรื่องนั้นเรื่องนี้ เราเอาจริงกันหรือยัง
กับปัญหาที่เป็นอยู่ ทุกวันนี้เท่าที่เห็น
ก็แก้ปัญหากันปลายเหตุ วันนี้ก็มีหัวข่าวว่า
อนุทินยันกระทรวงสาธารณสุข เตรียมพร้อมรับมือเรื่องเวชภัณฑ์
นี่ ก็ทำได้แค่ปลายเหตุเตรียมพร้อมรับมือ
ข้อมูลจากหมอ สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ท่านบอกว่าขณะนี้มีผู้ป่วยเข้ารักษาตัววันละ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน คน
เรารับมือได้แค่นี้ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน คน
ส่วนการแก้ปัญหา ตรงต้นเหตุ ถามว่าทำอะไรบ้าง
วันนี้ก็ยังดีที่มีข่าวออกมาว่า
ทศกระทรวงทรัพย์ ประสานขอประเทศเพื่อนบ้าน
งดเผาป่าสร้างฝุ่นพิษ
เป็นข่าวที่คุณวราวุฒิศิลปะอาชา ออกมาบอกว่าได้ทำหนังสือร้องเรียน
ผ่านทางเลขาธิการอาเซียนมาโดยตลอด
เพื่อขอความร่วมมือไปยังบริษัทต่างๆที่มีพื้นที่อยู่ในต่างประเทศ
บริษัทคนไทยนี่แหละ แต่เมื่อเป็นพื้นที่นอกอาณาเขตประเทศไทยแล้ว
ทำให้การประสานงานเป็นไปได้ในเบื้องต้น
ที่จะขอความร่วมมือเพื่อให้เลขาธิการอาเซียน
ทำหนังสือไปยังรัฐบาลต่างๆทำหนังสือร้องเรียนหนังสือโต้แย้งไปทุกระยะ
ซึ่งก็เป็นผลบ้างไม่เป็นผลบ้าง
แล้วในทุกเวทีประชุมระดับชาติ เราก็ร้องเรียนไปทุกครั้ง
และแต่ละครั้งแต่ละประเทศก็จะมีแนวทางปฏิบัติที่ต่างกัน
นี่ มันเป็นเรื่องใหญ่ถึงระดับชาติระดับอาเซียนแล้ว
ฟังดูเหมือนดีครับ แต่มันหวังผลยาก เพราะไม่มีการขับเคลื่อน
แล้ววันนี้ก็มีเสียงเสนอมา
ลองฟังดูสิครับคุณปลอดประสบสุรัสวดี
เขาเป็นประธานกรรมการสิ่งแวดล้อม ของพรรคเพื่อไทย
เขาเสนอว่าให้พลเอกประยุทธ์ โทรศัพท์ถึงผู้นำเมียนมา

นายกต้องลงมาเล่นเอง
ส่วนความเคลื่อนไหวภาคประชาชนเนี่ย
เขาก็ตื่นตัวกันอย่างเต็มที่
อย่างเมื่อวานเนี่ยที่ว่าการอำเภอแม่สาย
นายเสวตยนต์ศรีสมุทร
เขาเป็นรองประธานหอการค้าเชียงรายกับนายรัชตะชัยวัน
นายตระศักดิ์ ศรีพิพัฒน์
ซึ่งเป็นตัวแทนข่ายภาคเอกชน
พร้อมกับชาวแม่สายสองร้อยกว่าคน

เขารวมตัวเรียกร้องให้ทางการแก้ไขไฟป่า
และหมอกฟันข้ามแดนอย่างเป็นรูปธรรม
ขีดเส้นใต้ว่าอย่างเป็นรูปธรรม

ต่อนายนรงพลคิดอ่านนายอำเภอแม่สาย
ขอให้ภาครัฐเจรจาหารือกับประเทศเพื่อนบ้าน
รวมถึงผลักดันให้ภาคเอกชน
ที่ไปส่งเสริมทำการเกษตรแก้ไขปัญหา
โดยการเผาป่าจนเกิดเป็นฝุ่นละอองพิษ
ให้ทั้งหมดเนี่ยเดินลงไปยังหน้าด่าน

ก็แปลว่าปัญหานี้มันเกี่ยวข้องกับนายทุนบ้านเราด้วย
แต่ว่าทำไมไม่มีใครจัดการ
ผู้ใหญ่ที่กำลังจะแก่ตายไปเนี่ย
ช่วยแก้ปัญหาให้เด็กแรกเกิด
ที่จะโตขึ้นมาทดแทนได้ไหมครับ

แล้ววันนี้ คณะรัฐมนตรีเขาประชุมกัน
แน่นอนว่าต้องมีเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคอรมอ

ได้สั่งการแล้วสั่งอย่างนี้สั่งอย่างนั้น

มีปัญหาอะไรขึ้นมาก็สั่งการให้แก้ปัญหา
นายกสั่งการเรื่องนั้นนายกสั่งการเรื่องนี้
สั่งการแล้ว ได้ลงไปดูแนวทางปฏิบัติไหมครับ
ว่าฝ่ายปฏิบัติเขาทำกันยังไง

ที่ผ่านมาก็ใช้วิธีการสั่งโน่นสั่งนี่สั่งนั่น
แล้วแต่ว่าปัญหาไหนมันจะเกิดขึ้นมา
แล้วแต่ว่าปัญหาไหนมันจะอยู่บนหน้าสื่อสื่อมวลชน
แล้วแต่ว่าปัญหาไหนหนังสือพิมพ์จะพาดหัวทีวีจะเอามาเล่น
ก็สั่งการให้แก้ปัญหานั้นไป

เราใช้คำว่าวาระแห่งชาติก็แล้ว
ก็มีคนมาเติมว่าเป็นวาระแห่งชาติหน้า

ก็ต้องพูดกันแบบนี้เพราะวันนี้
เด็กแรกเกิดเขาไม่ควรจะมาสูดอากาศพิษมลพิษ
ท่ามกลางที่ หาคนรับผิดชอบไม่ได้
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ